ดูอย่างบอยปกรณ์คุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูกัน
ท่าทางจะเหงาแหละดูออกคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนี้เฮียก็กักตัวนะคะให้ครบสิบสี่วันก่อนนะ
อยากจะให้ดูเดี๋ยวไปชมฮะ

นี่ไงสร้างสรรค์ผลงานในโซเชียลเลยจ้ะ
เอออยู่ว่างๆกันเนาะก็มีแอปกันไปคุณผู้ชมค่ะ
คนอะไรนี่มีสามปากด้วยเออพูดกันไปเลยจ้ะคุณผู้ชมค่ะ
สามปากแบบนี้ดูอาการของคนกักตัวเองอยู่บ้านนะ
เบื่อจริงเบื่อหนักมากปกติเนี่ยเป็นเจ้าพ่อกิจกรรมใช่ไหม
ช่วงนี้ต้องกักตัวอาการก็เลยเป็นอย่างที่เห็นคุณผู้ชมค่ะ
ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่แล้วแล้วสังเกตดูนะ
เกลียนหนักกว่าปกติขึ้นหลายเท่าตัวคุณผู้ชมค่ะ
ไม่เว้นแม้แต่กระทั่งไลฟ์คุยกับบรรดานางเอก
น้องจีน่าตอนนี้กำลังมีผลงานกันอยู่เนาะ

เธอจะจีบแฟนรูปนี้หรือเปล่า

เธอจะคุยรูปนี้หรือเปล่า
โทษนะคะตัวสุนัขหรือตัวแมวหรือตัววัว
มองไม่ออกอะพี่แจ๊คแต่คาดว่าจะเป็นสุนัขนะ

เจไม่มีฟิลเตอร์เหมือนพี่เลยอะ
ไม่มีเลยอะ น่าเกลียดว่ะน่าเกลียด ว่ะ อายุได้ อยู่ได้ นี้
รับไม่ได้รับไม่ได้รับไม่ได้

นางเกลียดไอ้เนี่ยมากเลยอันนี้คือแตงกวาหรือมะระ
พี่แจ๊คอย่าคิดเยอะเขาอยากให้น้องกินผัก

แต่ก็จำนะจ๊ะก็เกิดความประทับใจกันไปบ้างแหละคุณผู้ชมค่ะ

หรือว่าเฮียหน่องเฮียพัฒน์อะเนาะน้องวันใหม่ก็ได้อะเนาะ

นี่แฟนคลับเนี่ยเขารวบรวมความบอยปะเกียรเนี่ยมาให้ได้ดู
ตัวอะไรอะ สารพัดจะขนมา
คือช่วงนี้กักตัวฉันจะเป็นอะไรก็ได้ในโลกใบนี้
เออนะคะก็อย่าเครียดกันนะคุณผู้ชมค่ะ

ยังดูมีอีกคลิปนึงรวมหน้าคลิปด้วย

เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ดีมากเลยบอยปกรณ์รับโทรศัพท์ดิฉันนะคะ
ไม่มีข่าวจะเขียนเดี๋ยววีดีโอคอลไปพูดคุยด้วย
อยากคุยแล้วใช่ไหมคุยกับแจ๊กกะลีนนะ

จะถามหมดเลยว่าเธอจีบใครกันแน่ช่วงนี้